เด็กกับสุนัขนะครับ คือบางทีผู้ใหญ่เนี่ยยังแทบแย่ คือน้องๆนี่ต้องระวังนะฮะโชคดีนะครับที่เด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้เนี่ย มีผู้ใหญ่อยู่แถวนั้นพอดีไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ อืม
นี่ฮะ คือสุนัขอยู่นู่นนะฮะบ้านฝั่ง นู้นนะ อ่าแล้วมันก็นี่เห่าอยู่ดีๆมันหลุดออกมายังไง แล้วมันวิ่งลอดมาโอ้โหจะขย้ำน้อง ค่ะ อืม

แล้วก็มีผู้ใหญ่มาไล่ต่อนะฮะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่คุณแม่ของน้องเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ บอกว่าสงสารลูกคงตกใจน่าดูหมาหลุด วิ่งมาจะกัดเด็ก

เหตุเกิดที่บ้านของพี่เลี้ยง ซึ่งเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งนะฮะแล้วก็รับเลี้ยงหนูน้อย
ก็จะเห็นว่านู่นฮะหมามันเห่าอยู่ตรงนู้นนะฮะ ไม่รู้เห่าเด็กหรือเห่าใครอะไรยังไงแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันวิ่งเข้ามานี่
จะขย่ำเด็กเนี่ย วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่หมู่บ้านการเคหะอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานีนะครับ
คุณสุภวรรณกับสามีนี่ฮะ นี่หนูน้อยในคลิปนะฮะ
ทางฝั่งของสามีของพี่สุภวรรณก็อุ้มอยู่ ทั้งคู่เป็นพี่เลี้ยงเด็กนะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เขาฝากเลี้ยงนะฮะน้องพอใจนะครับอายุสามขวบนะครับ
พี่สุภวรรณบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสองกำลังจัดเตรียมร้าน
ที่เปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่บ้านเนี่ย
แล้วน้องพอใจก็ยืนอยู่แถวนั้นแล้วหมามันก็เห่าอยู่นะ
อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็พยายามไป ห้ามมัน
ไม่ให้มันเห่าไม่ให้มัน เนี่ยฮะเห่าไล่เด็กอยู่เนี่ยฮะ
แต่ว่าเอาไม่อยู่นะฮะอยู่ดีเนี่ยมันวิ่งเข้ามาเลย
แล้ววิ่งเข้าไปถึงในบ้าน โชคดีที่ยังไล่กันทันนะครับ
สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขของเพื่อนบ้านนะครับเคยหลุดมาหลายครั้ง
ซึ่งที่บ้านของพี่สุภวรรณเนี่ยเปิดเป็นร้านขายอาหาร
สุนัขก็เคยหลุดเข้ามาถึงร้านมากระโจนใส่ตัวของเจ้าของร้านเอง
คนในร้านก็หลายครั้งนี่ฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย
พุ่งเข้ามาเนี่ยเหมือนกับจะวิ่งเข้ามาหาเด็กเลย
ตรงนู้นเลยคือมาเขามาที่เขาก็ข้ามาเขาก็บอกเขาบอกเขาขอโทษขอโทษนะแต่คือเด็กมันซ้ำเสียเลยขนาด พอเด็กมันตกใจเพราะว่ามา
มาตรงนี้ผมเห็นเด็กมันก็ยิงจะจะยิงเข้าห้าเลยเลยแต่มาตรงนี้พี่ยังไม่ได้ได้ข้าวแต่แบบมาตรงนี้คือรุดมาบ่อย รุดมาบ่อยมากเลยเลย
ตอนนี้น้องพอใจก็ขวัญเสียไปเลยฮะ แทบไม่กล้าออกจากบ้านเลยอะ
คุณแม่บอกเพราะว่าหวาดภาวะเรื่องของสุนัขไปแล้ว
ส่วนสุนัขตัวในคลิปนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
เป็นของเพื่อนบ้านของร้านอาหารตามสั่งนะฮะที่อยู่ในคลิปนะครับ
นี่ตัวนี้นะฮะเราก็ไม่เจอใครนะฮะวันนี้
ก็ยังไงก็ ฝากดูกันแล้วกันเนาะ นะคะ